ตอนนี้ก็เตรียมที่จะปรับปรุงคุณภาพบริการครั้งใหญ่
ทุ่มเงินจัดซื้อขบวนรถไฟฟ้าถึง สี่สิบหก ขบวนรวมมูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทนะครับ
นอกจากจะมีรูปลักษณ์ใหม่แล้วการสั่งซื้อครั้งนี้
ก็จะทำให้มีขบวนรถเพิ่มขึ้น
เพื่อรองรับกับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น
รวมถึงเตรียมการเข้าประมูลรถไฟฟ้าสายใหม่ด้วย
ที่เริ่มต้นจากสถานีหมอชิด
เปิดให้บริการรับส่งคนกรุงเทพมายาวนานกว่า สิบเก้า ปี
กระทั่งปัจจุบันมีผู้โดยสารใช้บริการสูงถึง เจ็ดแสน เที่ยวคนต่อวัน
บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
จึงตัดสินใจลงนามซื้อรถไฟฟ้าเพิ่มอีก สี่สิบหก ขบวน หนึ่ง ร้อย แปดสิบสี่ ตู้ สี่สิบหกวันนี้ ค่ะ
และบริษัทซีเมนด้วยวงเงินถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท
เพื่อรองรับผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นในส่วนต่อขยายสายสีลม สายสุขุมวิท
และเตรียมการรองรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคศ

ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆ บ้างเพื่อให้ทันสมัย ส่วนขบวนรถไฟฟ้าของบริษัทซีเมนต์จะปรับปรุงรูปโฉมให้มีความทันสมัยมากขึ้น
แต่ขบวนรถไฟฟ้าที่สั่งซื้อจากทั้งสองบริษัท
จะใช้สเปคเดียวกันกับขบวนรถไฟฟ้าที่มีอยู่

โดยขบวนรถที่สั่งซื้อจะทยอยส่งมอบประมาณต้นปี สองพันห้าร้อย
และจะส่งมอบแล้วเสร็จทั้งหมดภายในปี

เพื่อรองรับกับจำนวนผู้โดยสารได้มากกว่า หนึ่งล้านแปดแสนเที่ยวคน
หรือรองรับผู้โดยสารได้อีกไม่น้อยกว่า สิบ ปี
ซัพพลายเออร์สองบริษัท
จากจีน ยี่สิบสี่ ขบวน ขบวนละสี่ตู้
ซึ่งเตรียมพร้อมในการที่จะเข้าไปให้บริการนะฮะอย่างต่อเนื่องทั้ง
ทั้งต่อขยายแล้วก็ เส้นทางที่เดินอยู่วันนี้
ที่อาจจะต้องถึงเวลาที่จะเพิ่มขบวนรถเข้าไป
ผู้โดยสารจะเติบโตร้อยละ ห้าถึงหก
ขณะเดียวกันยังมีความพร้อมที่จะเข้าร่วมประมูลการลงทุน
และเดินรถไฟฟ้าหลายเส้นทาง
ที่รัฐบาลเปิดให้เอกชนเข้าร่วมลงทุน
และติดต่อผู้ผลิตระบบโมโนเรลมาเป็นพันธมิตรเข้าประมูลด้วย
ขณะที่ผู้ผลิตรถไฟฟ้ารายใหญ่อย่างบริษัทซีเมนมองว่า
ประเทศไทยยังมีโอกาสอีกมากในภาคการขนส่ง
แม้ว่าจะมีผู้ผลิตรถไฟฟ้าหลายรายสนใจเข้ามาในตลาด
แต่ซีเมนก็เชื่อมั่นในจุดแข็งในเรื่องของเทคโนโลยี
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน